จะพาไปดูสาวหล่อ ครับ

อันนี้ไม่ใช่ว่าทุ่มเหมือนลิฟต์เมื่อกี้นะฮะ อ่าฮะ ค่ะ

คุณอามีนาอรัญรัชพิสารเจ้าบ่าวสาวหล่ออายุ สามสิบ ปี
ขึ้นรถหรูเปิดประทุนในขบวนแห่ขันหมาก

ไปยังบ้านของสาวกิติยาทองสุกเจ้าสาววัย สามสิบสาม ปี
หล่อไหมครับ หล่อครับเท่เลยแหละ

เมื่อขบวนขันหมากถึงบ้านเจ้าสาวที่บ้านเลขที่ สี่ทับสาม ตำบลบ้านแหลม
อำเภอบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีครับ

เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็รอแล้วครับผม
เพราะเจ้าบ่าวหล่อมากต้องผ่านประตูเงินประตูทองตลอดทาง
จากประตูรั้วบ้านกว่าจะถึงประตูห้องนอนของเจ้าสาว
จ่ายซองเงินเปิดประตูจนหมดตัวครับ
สำหรับสินสอดทองมั่นในพิธีมงคลสมรสของสองสาวครั้งนี้
ประกอบด้วยเงินสด หนึ่ง ล้านบาท
ทองรูปภัณฑ์หนักแปดบาท
แหวนเพชรมูลค่า ห้าหมื่น บาท
รวมแล้วก็ หนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นบาทครับ

พบรักกับนางสาวอามีนาเจ้าบ่าวตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลาย

เจ้าบ่าวสาวหล่ออยู่มหนึ่งคบกันมาปีกว่าก็แยกกันไป
จากนั้นเธอก็ได้บ้านได้ย้ายบ้านไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัดครับ

ก็ได้ตกลงกลับมาคบดูใจกันอีกครั้ง

มีความรักความห่วงใยกับเจ้าสาวตลอดมา

โดยหลังจากแต่งงานก็พร้อมจูงมือเจ้าสาว
ก้าวข้ามอุปสรรคเพื่อพิสูจน์ความรักของเพศเดียวกัน

หรือมีทายาทยังคงเป็นเรื่องยาก
แต่ก็ทำใจไว้แล้วที่จัดงานแต่งงาน

แต่เพื่อทำให้ถูกต้องตามประเพณี
เหมือนคู่รักชายหญิงเท่านั้น